เราพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสบดีตั้งแต่ช่วงประมาณห้าทุ่มสิบนาทีแบบนี้
จนถึงเที่ยงคืน วันนี้ดิฉันรับหน้าที่แทนคุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์นะคะ
มาดูกันก่อนเลยค่ะไทยรัฐเจาะประเด็นสำหรับเรื่องของคดีหวย สามสิบ ล้าน
เรื่องของการสืบสวนสอบสวนคดีหวยอลเวง สามสิบ ล้านของตำรวจกองปราบปราม
ตอนนี้เขาบอกว่าใกล้ที่จะถึงตอนจบแล้วค่ะ
เพราะว่าทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ยืนยันบอกว่ามีการทำกันเป็นขบวนการ
และก็คาดว่าทางพนักงานสอบสวนจะสามารถสรุปสำนวนคดีได้
ภายในสิ้นเดือนนี้แล้วนะคะ ไปติดตามจากรายงานกันค่ะ
อีกไม่กี่อึดใจตำรวจกองปราบรามจะคลายความสงสัยให้กับสังคม
ว่าใครกันแน่เป็นเจ้าของสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลมูลค่า สามสิบ ล้านบาท
ในจังหวัดกาญจนบุรีที่แท้จริง
โดยคาดว่าพนักงานสอบสวนจะสามารถสรุปสำนวนคดีได้ไม่เกินสิ้นเดือนนี้
และจากการสืบสวนสอบสวนเบื้องต้น
พบว่ามีการทำเป็นขบวนการคล้ายคดีครูจอมทรัพย์
คือถ้าเกี่ยวข้องกับใครนะครับไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือใครก็แล้วแต่นะ
เราก็ต้องเรียกมามาสอบหมดอยู่แล้วครับ
คือยังไงคดีนี้ก็ต้องมีผู้ต้องหาที่จะถูกตำรวจเอาผิดด้วยใช่ไหมครับ

คดีนี้ก็คล้ายๆถ้าพูดไปแล้วก็คล้ายๆอาจจะเป็นคล้ายๆครูจอมทรัพย์

นะครับ เป็นขบวนการเลยไหมฮะ

การที่โอนสำนวนมาให้กองปราบทำเนี่ยนะ
หนึ่งไม่ได้รับความเป็นธรรมสองประชาชนสนใจ
สามเป็นขบวนการอะไรอย่างนี้นะครับ
ขณะที่การสืบสวนหาพยานหลักฐาน
ของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง

พบว่ามีความคืบหน้าในการรวบรวมพยานหลักฐานมากพอ
ที่จะพิสูจน์ได้ว่าใครเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ตัวจริง
แต่ตำรวจยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้
เนื่องจากพนักงานสอบสวนจะต้องรวบรวมพยานหลักฐาน
ครอบคลุมชัดเจนก่อน
จากการสืบสวนสอบสวนเบื้องต้น
ตำรวจเชื่อว่าคดีนี้มีผู้ร่วมขบวนการหลายคน
แต่ยังไม่พบว่ามีตำรวจชั้นผู้ใหญ่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง
เป็นเพียงกลุ่มบุคคลที่มีความเชื่อ
ว่าฝ่ายของตัวเองเป็นเจ้าของตัวจริง
จึงเข้าไปมีส่วนร่วมในขบวนการดังกล่าว
ก็พยายามจะทำให้มันสมบูรณ์ทุกเรื่องไปนะ
ให้สิ้นกระแสความให้รู้ว่า ใครผิดใครถูก
ใครเกี่ยวข้องนะใครไม่เกี่ยวข้อง
ใครเป็นตัวการใครเป็นผู้ร่วมใครผู้สนับสนุนอะไรอย่างนี้นะ

บางคนก็ไม่ตั้งใจเกี่ยวทั้งสองฝ่าย
พูดเนี่ยถ้าพูดให้ทราบก็คือทั้งสองทั้งสองฝ่าย นะบางทีก็ไม่ตั้งใจเกี่ยว
อาศัยความเป็นพวกพ้องอาศัยความเชื่อนะ
เชื่อว่าคนนี้เป็นคนดีเชื่อนี้ว่าคนนี้เป็นคนดี
ก็เลยออกมาช่วยกันอะไรอย่างนี้นะ
แนวทางการสืบสวนของตำรวจภูทรภาคเจ็ด
กับตำรวจสอบสวนกลางที่หลายคนมองว่ามีความขัดแย้งกัน
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางยืนยันว่าแนวทางการสอบสวนของแต่ละหน่วย
มีความแตกต่างกัน ซึ่งที่ผ่านมากองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
มีพื้นฐานการทำคดีที่หลากหลาย
และเคยทำคดีมาหลายคดีที่มีความใกล้เคียงกับคดีนี้
เชื่อว่าแนวทางการสอบสวนของตำรวจสอบสวนกลาง
จะสามารถหาข้อมูลได้ชัดเจนมากขึ้น
อีกเพียง สิบห้า วัน สิ่งที่หลายคนคาใจจะได้รับความกระจ่าง
ส่วนจะจบลงอย่างไรต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน